ในวัดมีโรงศพโรงนึงมาตั้งอยู่

ตกใจสิเอ้ามีโรงนี้มาตั้งอยู่ได้ยังไง
มีศพใครหรือเปล่าติดโควิดหรือเปล่า

ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โรงศพนี้เป็นคุณสืบสกุลเป็นคุณผู้ชม
เดินมาเจอแบบนี้หลอนไหมล่ะ ตกใจสิฮะ
ตกใจ ใช่ค่ะ ใครเอาศพมาทิ้งไว้อย่างนี้หรือเปล่า

เออก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมีญาติโยมที่เสียชีวิตแล้ว
ญาติเขาเอาลงมาตั้งแบบนี้เอาศพมาตั้งแบบนี้หรือเปล่า
ซึ่งโรงศพนี้อยู่ในวัดสว่างพิทยา
ตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พระแตกตื่นชาวบ้านก็แตกตื่น
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะไปที่วัดแห่งนี้
ไปสอบถามกับท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างพิทยา

ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอาตมาเนี่ยออกไปบิณฑบาต
ก็เห็นว่าโรงศพมาตั้งอยู่อาตมาก็ตกใจ
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบว่าโรงนี้
มาได้ยังไงไม่เห็นมีญาติโยมคนไหน
มาติดต่อมาแจ้งหรือว่ามาบอกอัตมาเลย
แล้วข้างในเนี่ยมีร่างของผู้เสียชีวิตอยู่หรือเปล่า
ทีนี้ คุณผู้ชมไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาถอยกระบะมาในวัด
ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งของเมื่อวาน
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เขาก็เอาลงศพที่ขนมาจากหลังรถเนี่ย
ลงไว้พอยกลงมาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาขับรถออกไปเลยนี่นี่อันนี้ตอนที่ลง
คือน้องหมาก็คงจะไม่ได้ทราบเรื่องอะไรอยู่แล้วค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐาน
คุณผู้ชมฟังข่าวนี้มาจนถึงตอนนี้ตกใจใช่ไหม

ศพไหม ไม่มีค่ะ มีไหมฮะ

ยแต่นี่ก็ยังไม่เข้าใจจุดประสงค์
ของคนที่เอาโลงมาตั้งไว้จะบริจาคหรืออย่างไร
ไม่ติดป้ายไม่อะไรไม่เขียนกระดาษแปะไว้ซะหน่อยนะ
เอาลงมาวางไว้แบบนี้เลย

นี่ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมเนี่ยนะเห็นโรงศพก็ตกใจเลย

เพราะอยู่ดีลงศพมาโผล่แบบนี้มันแปลก

เอ๊ะเป็นโรงศพของคนติดเชื้อโควิดหรือเปล่า

แต่พอรู้ว่าเป็นโรงที่ไม่มีศพอยู่

แต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเหตุผลที่เอามานี่คือ